ก็เรียกว่าใครทำอะไรได้ช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันไป

แบ่งปันความสุขแบ่งปันความอิ่มด้วยตู้ปันสุก
ตอนนี้พูดถึงกันเยอะมาก
ใช่ค่ะก็แน่นอนมันมีสองกระแส
แต่วันนี้เราจะพูดในแง่มุมดีที่หลายคนนะคะได้เห็นแล้วก็ชื่นชม
มีคุณยายคนหนึ่งไปหยิบของที่ตู้ปันสุก
หลังจากนั้นแล้วคุณยายไม่ได้เดินจากไปนะคะ

ยังไงคุณชนะรู้สึกอย่างไรหลังจากที่ได้ชมภาพนี้แล้ว
ไหว้สวยอย่างกับนางสาวไทย

คือมันเป็นความรู้สึกที่มาจากใจนะ
ฉันเชื่อว่าของแบบนี้ไม่มีใครบังคับ

และที่สำคัญคือไม่มีคนอยู่แถวนั้น
ปกติคนเราเนี่ยเวลารับของอะไรจากใคร
ต่อเมื่อจะยกมือไห้ก็ต่อเมื่อมีคนอยู่ตรงนั้น
แต่นี่คือตู้ปันสุกเป็นสิ่งไม่มีชีวิตแต่คุณยายคนนี้กลับยกมือไหว้ขอบคุณตู้ปันสุกที่ตั้งอยู่หน้าร้านพรสุวรรณการช่าง
อยู่ข้างปั๊มเอสโซอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น แล้วคลิปนี้แหละค่ะก็มีคนเข้าไปดูเยอะเลย
เขาโพสต์คลิปพร้อมกับข้อความเนี่ยค่ะบอกว่าเรื่องดีๆเห็นแล้วยิ้มตามเลยครับเห็นแบบนี้เราก็มีความสุขแล้วครับ
พร้อมหัวใจสามดวงโอ้โหคุณผู้ชมดูแล้วเราก็รู้สึกว่า อิ่มอกอิ่มใจไปด้วย
น้ำใจของคนที่ตั้งตู้ปันสุกแล้วก็อิ่มใจชื่นใจปลื้มใจที่คุณยายเนี่ยก็ยกมือไหว้ขอบคุณตู้ปันสุกนะคะ
ซึ่งเจ้าของคลิปนี้ก็คือพี่กิตติพงศ์นามตาแสงก็เล่าให้ทีมข่าวฟังอะนะบอกว่าหลังเลิกงาน พี่เขากลับมาที่ร้าน
เห็นคุณยายเนี่ยกำลังเดินมาเดินมาที่ตู้นี่แหละก็เลยยกโทรศัพท์มือถือก็อยากจะบันทึกภาพเนาะคนมาเอาข้าวเอาของในตู้ปันสุกเก็บเอาไว้ดู
ทีนี้พี่เขาก็บันทึกภาพไปก็เห็นว่าคุณยายก็ค่อยๆหยิบของไม่ได้หยิบเยอะด้วยนะหยิบแค่พอต้องการอะนิดๆหน่อยๆพอหยิบเสร็จแล้วเนี่ยนะคุณยายอะยกมือไหว้ขอบคุณอย่างที่คุณผู้ชมได้ดูไปตอนต้นน่ะอืม ครับค่ะ
ที่เขาเองก็บอกว่ารู้สึกโอ้โหปลื้มใจตื้นตันใจนะคะในการที่ถือว่าได้เป็นผู้ให้ในครั้งนี้ด้วยแล้วก็ชื่นใจแทนคนที่เป็นผู้แบ่งปันให้กับผู้คนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ได้เห็นแล้วก็เป็นกำลังใจกันแล้วกันนะว่าในแง่มุมต่างที่มันเกิดขึ้นที่มันทำให้เรารู้สึกหดหูให้เราเครียดให้เรากังวลก็ตามมีมุมน่ารักแบบนี้อยู่แล้วก็ดิฉันเชื่อมั่นนะว่า